แต่ถ้าใครอยากจะฝากร้านฝากกันได้เหมือนกัน
เพราะว่าได้เวลาแล้วค่ะที่คุณผู้ชมที่มาฝากร้านกับทางไทยรัฐทีวี
ผ่านทางเฟซบุ๊คเพจไทยรัฐทีวีของเรา
จะได้ออกสู่สายตาประชาชน
ไปดูค่ะมีคนที่ฝากร้านกันอย่างต่อเนื่องเยอะแยะมากมาย
ใช่ แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะร้านที่เราจะแนะนำนั่นก็คือร้านแรกคือ
ร้านเจนิดหมูเข้มเด็ดแดดเดี่ยวสูตรคุณย่า

นี่บอกเลยนะว่าน่ากินน่าทาน
เพราะว่าเป็นสูตรจากคุณย่า

เขาบอกว่ามาจากแดนไกลที่ไหนอะ

นี่ครับคุณผู้ชมครับติดต่อไปดิ

แกเนี่ยนะฮะเคยทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่

เจอพิษโควิดสิบเก้าทำให้โรงแรมปิดกิจการลง

มองหาโอกาสสร้างรายได้ช่องทางใหม่

เค็มที่คุณย่าทำให้กินตอนเด็ก
นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นเป็นประกายให้เธอนั้น
เริ่มต้นทำการขายหมูเข็มออนไลน์
ราคาตามนี้เลยนะคุณผู้ชม

มีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากมาย
ลับก็เลยอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม

คุณมีโอกาสลองสั่งซื้อนี่ส่ง ฟรีเฉพาะในตัวเมืองกระบี่แล้วก็ถ้า ส่งไปต่างจังหวัดก็จะคิดค่าส่งด้วยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนี่เป็นเพียงแค่คนแรกที่เรามารีวิวให้คุณผู้ชมไปลองซื้อดู อา อืมค่ะค่ะใช่แล้วยังมีอีกร้านอื่นมากมายนะคะคุณผู้
สามารถติดตามได้นะคะว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีร้านค้าอะไรมาแนะนำกันอีกส่วนผู้ประกอบการร้านค้า

ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันก็ไม่ยากนะคะครับอ้าว
สองขั้นตอนง่ายปะโถเฮ้ยทำไงอะ
ก็อยากจะโชว์สินค้าก็ถ่ายรูปมาสิครับ
รูปของคุณผู้ชมเอาสัก สองถึงสาม ภาพ
ถ่ายมาสินค้าที่คุณอยากจะขายคืออะไรนะครับ
หรือจะเป็นคลิปก็ได้แต่ขอสั้นนะ

แล้วก็บอกด้วยนะรายละเอียดสินค้า
ชื่อสินค้าอะไรสถานที่ตั้ง
ราคาด้วยก็ได้ราคาสักเท่าไหร่
ติดต่อยังไงช่องทางการจัดจำหน่าย

ทางไลน์ก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งมาทางไลน์ไทยรัฐของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ
ดไปเลยที่เมนูฝากร้านนะคะ
พวกเราบอกเลยว่าเราพร้อมที่จะรีวิวและโปรโมทให้กับทุกท่าน
กับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน